รถแรงทะลุไฟแดงคุณผู้ชม

แต่กระบะมาจากไหนก็ไม่รู้

ไปชนท้ายเขาตัวเองล้อหลุดเลยนะ
แต่ขับหนีไปทั้งที่ล้อหลุดแบบนั้น
ไปไกลถึงสามสิบห้ากิโล
ไฟแลบตลอดทางแบบนี้ครับ

เห็นไหมเขาจอดติดไฟแดงอยู่เลนกลาง
ตัวเองก็มายังไงชนเข้าไปตุ้มไป

เห็นไหมล้อหลุดแล้ว เอาดูมุมนี้ไปต่อ อ่าอ่า
นู้นฮะหมดไปไฟแลบอย่างนั้น

แล้วไม่จอดสามสิบห้ากิโลครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณแยกบ้าน
หัวดอยครับตะบนท่าสายอำเภอเมืองเชียงบราย

กล้องจับได้ทุกมุมนะฮะคือมุมเนี้ย

ฮึ้งนะฮะที่ตำบลห้วยศักดิ

เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็มีการสั่งการให้ศูนย์วิทยุ
เมงรายเขาก็มีการประสานงานตำรวจตู้ยามต่างแล้วก็ชุดปฏิบัติการ
พิเศษอาสาสมัครตำรวจตู้ยามห้วยศักดิ์ช่วยกันสกัดจับนะฮะ
พร้อมกับส่งเจ้าหน้าที่ออกไปไล่ล่าติดตามคนร้ายเพราะว่ารถที่เขาเสียหาย
อยู่เขาก็ไปต่อไม่ได้ นี่แล้วก็ไปเจอ ค่ะ สภาพเป็นขนาดนี้เลย
ไปเจอจนมุมจอดอยู่ที่บ้านนี้บ้านโป่งช้างหมู่หกนะฮะ
ห้าห้าห้าแปด เชียงราย อะคุณผู้ชมไปดูตอนที่เขาตามไปเจอซิว่าจะเจอคนขับหรือเปล่า
คุณผู้ชมน้องชมพู่ดูข้างหน้ามันแทบจะแบบเข้าไปถึงห้องเครื่องอยู่แล้ว
คือล้อหลุดหมดเลยอะ มันแหว่งไปเลยแต่ขับมายังถึงบ้านได้ยังไง
คนขับเนี่ยอายุประมาณสักยี่สิบห้าถึงสามสิบปีประมาณนี้เบื้องต้นอ๋อผมไม่ได้ไปตรงจุดที่รถชนเลยนะ
อ้างแบบนั้น เอ้า เออผมไม่ได้ขับรถไปเลย นะฮะแต่อ้าวอะเปิดให้ดูอ้าวคลิปเขามีหลักฐานอยู่แล้ว
กล้องหน้ารถกล้องวงจรปิดเขามีหลักฐานคุมตัวไปโรงพักหน่อยไปสอบสวนหน่อย
ไปตรวจร่างกายนะฮะไปวัดปริมาณแอลกอฮอล์หน่อยนะฮะพอให้ดูกล้องเท่านั้นแหละ
จะปฏิเสธยังไงล่ะขณะที่รถที่เขาโดนชนเองนะคุณผู้ชม
ก็แน่นอนนะฮะก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับ
แล้วก็มันมีผู้ที่ประสบเหตุอยู่ในรถด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็ตามจับได้ถึงบ้านเลยนะครับหลักฐานชัดเจน
เร็วแรงทะลุไฟแดงแถมชนแล้วจะหนีแบบนี้รับโทษทันตามกฎหมายต่อไปนะคะครับ